ทุกวันนี้เนี่ยตลอดข่าวของเราก็นำเสนอเรื่องของอุบัติเหตุตามท้องถนนมาฝากเตือนภัยกัน
ผมไปดูเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเห็นแล้วมันก็สะดุดใจว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
คือขับรถมาดีไปเจอกับสัตว์ตัวหนึ่งเรียกได้ว่าพุ่งชนเต็มที่กระเด็นกระดอนไปไกล
แล้วแบบนี้ความเสียหายเกิดขึ้นจะไปฟ้องร้องกับใครเรามีมาบอกครับ
ดูภาพไปเรื่อยนะคุณผู้ชมนะแล้วผมจะบรรยายตามไปด้วย
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถที่กำลังขับไปเรื่อยที่บริเวณร่องฟองแล้วนี่
เจอกับนี่เลยฮะที่จังหวัดแพร่นะแถวบริเวณตะบนร่องฟองอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ฮะ
อยากให้ดูอีกสักทีจะได้เห็นชัดนะครับขับไปเรื่อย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
ไปได้ มันหนีตะเลิศมันตกใจ
แค่นี้ชิวสะกิดสะกิดวิ่งหนีไปเลย

ก็น่าจะเจ็บอยู่แต่ด้วยความมันคงจะแข็งแรงมาก

เอ้าแล้วทำยังไงล่ะ
คนที่เขาขับรถมานะครับนั่นก็คือร้อยตำรวจโทอดุล
แก้วสิริพันธ์รองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปราม
สถานีตำรวจภูทรเวียงต้า เขาก็บอกว่า
ว่าเจ้าควายตัวนั้นมันเป็นยังไงบ้างสงสารมัน
กลัวมันจะได้รับบาดเจ็บที่สำคัญคือจะไปหา
ให้ควายมันหลงฝูงมาแบบนี้ สุดท้ายเป็นยังไง
ก็ไปเจออยู่เหมือนกันไปเจอควายห้าสิบตัว โอ้โห
ทั้งฝูง ทีนี้ปัญหาเกิด ใช่ครับ ตัวไหนล่ะทีนี้
หน้าตามันเหมือนกันหมดเลยฮะ รถยับเลยอะ
ส่วนรถของทางร้อยตำรวจโทอดุลข้างหน้านะยับเยิน
ป้ายทะเบียนหลุดออกมาไฟกระพริบยังมีอยู่เลยเห็นไหม
นี่รถแข็งด้วยนะรถกระบะ ใช่ชนเข้าไปเต็มแบบนั้นน่ะ
โอ้โหทีนี้ล่ะครับก็หาอยู่พักใหญ่หาควายเหรอ
ไม่หาควายแล้วทีนี้เพราะว่าเจอตั้งห้าสิบตัว
ดูไม่ออกแล้วเป็นควายตัวไหน แต่ถามมันมันก็ไม่ตอบ
ใช่เจ็บไหมตัวไหนเจ็บมันก็ร้องแต่วอวอ
ทีนี้เนี่ยเห็นไหมควายมันเยอะดูไม่ออกแล้วมันตัวไหน
ตัวที่มันถูกชนมันก็ไม่แสดงอาการให้เราเห็น
วิ่งหนีตะเลิศไปแล้วไม่รู้มันเจ็บขาเจ็บอะไรหรือเปล่านะ
เมื่อหาไอ้ตัวนั้นไม่เจอก็พยายามจะไปหาเจ้าของควาย
เจ้าของควายหนีไปแล้ว อ้าวไม่เจออีก
ให้เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันคุณผู้ชมฮะเพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นนะฮะ
เพราะว่าตามกฎหมายอันนี้ผมว่าตามกฎหมายนะ
ตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่าห้ามมิให้ผู้ใดเนี่ยเลี้ยงสัตว์ในบริเวณทางหลวง
และห้ามมีให้ผู้ใดจูงไล่ต้อนหรือปล่อยสัตว์ไปบนทางในลักษณะที่เป็นทาง จราจร
แล้วกีดขวางการจราจรและไม่มีการควบคุมที่เพียงพอ
อธิบายแบบนี้แล้วกันว่าการไม่มีผู้คุมผู้ควบคุมฝูงสัตว์ที่เพียงพอ เป็นยังไงมันยังไง
สมมุติว่ามีควายร้อยตัวคุณว่าถ้ามีคนเลี้ยงสองคนเนี่ยถือว่าพอไหม
หนึ่งต่อห้าสิบ พอเหรอ งั้นต้อง ไม่พอนะผมว่าไม่พอ ผมว่าน่าจะ
ต้องเยอะกว่านั้น มีคนห้าสิบแล้วมีควายหนึ่งได้ไหมคะอย่างนี้
ใช่ไหมล่ะแล้วในลักษณะแบบนี้ผมว่าควายมันตั้งห้าสิบตัว
เออ เฮ้ยแต่ควายมันเยอะเกินไปไงคุณ
ใช่ควายมันเยอะเกินแล้วคนคุมไม่พออย่างนี้ผมว่าน่าจะมีคนคุมแค่สักคนเดียว
มันไม่พอแน่ก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมแต่ว่าค่อยฟังกันไปทีละมุม
ไม่ใช่ว่าผู้ขับขี่รถยนต์หรือว่าผู้ขับขี่ยานพาหนะต่างเนี่ย
จะถูกเสมอไปนะถ้าเกิดไปชนแบบนี้นะคะ
ถ้าหากว่าเราขับขี่รถยนต์รถยานพาหนะมา
แล้วเราเห็นว่าวัวควายเนี่ยสัตว์เลี้ยงกำลังจะข้ามถนนมา
หรือว่ามีท่าทีว่าจะขึ้นมาบนถนนค่ะ
ระยะห่างที่ไม่เพียงพอที่จะเบรกเพื่อลดความเร็ว
และเพิ่มความระมัดระวังในการขับรถได้นะ
แต่ว่าไม่ได้เบรกไม่ได้มีการเบรกล่วงหน้า
ขับรถเร็วโดยไม่ระมัดระวัง
ถือว่าประมาทจากความไม่ระมัดระวังนะคะ

ใช่เพราะว่านี่เราเห็นแล้วว่าควายค่อยขึ้นมาบนถนนแล้วถูกไหม

เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เบรกแล้วใช้รถด้วยความเร็วก็คือประมาท

ยิ่งต่างจังหวัดนะจะมีแบบนี้บ่อยไม่จะเป็นวัวเป็นควายเป็นไก่เป็นหมาเป็นแมวก็แล้ว
แต่ยังไงคุณผู้ชมไปศึกษาเพิ่มเติมเรื่องข้อกฎหมายได้จาก
พระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา หนึ่ง
แล้วก็กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสามสิบสาม นะคะ
ซึ่งกฎหมายสองฉบับเนี่ยสองมาตราเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงเลย
แต่ว่าเราก็เห็นแบบนี้ว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาอยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวน่าจะสืบกันอีกทีว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบไหนกันขึ้นแน่
เล่าให้ฟังแบบนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคือเราให้ดูอุบัติเหตุไปด้วย

แล้วก็บอกเรื่องของข้อกฎหมายไปด้วย

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะครับ